ทีนี้ดูเรื่องบรรยากาศสงกรานกันหน่อย
อย่างที่เราบอกค่ะว่าปีนี้ต่อให้ห้ามสาดน้ำ
ก็กลายเป็นว่าศาสนั่นไม่หวั่นโควิดจริง
แล้วหลังจากนี้เอาตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
ยังไงต่อจะคุมอยู่ไหมแล้วจะจัดการยังไง
เดี๋ยวเราต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันนะคะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
สองวันที่ผ่านมาการเล่นสงกรานถูกจับตามองลุ้นกันว่า
ระหว่างคำสั่งห้ามสารพัดสารพันของสบค กับสภาพความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น

เท่าที่ประเมินดูจากภาพข่าวที่เห็นในโทรทัศน์นะครับ

คือมีการปฏิบัติตามข้อห้ามในระดับหนึ่ง
คือไม่เห็นสาดน้ำไม่มีการปราแป้ง แล้วก็ไม่ไม่แออัดกันมาก
แต่ว่าอีกหลายจุดหลายที่เอาไม่อยู่ครับ
ยังเห็นภาพความแออัดยัดเยียด เสมือนว่าไม่มีคำสั่งห้ามใด
ถึงจะไม่สาดน้ำไม่ประแป้ง แต่ว่าสภาพแออัด
ไม่รักษาระยะห่าง ไม่รักษาระยะห่าง
อันนี้ก็พอเข้าใจได้ครับว่ามัน
มันเป็นคำสั่งที่มันย้อนแย้งกับ
สภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในช่วงฉลองสงกราน
เป็นคำสั่งที่ผมคิดว่าคนออกคำสั่งเองก็คงรู้แล้วนะว่า
ปฏิบัติตาม ลำบาก ปฏิบัติตามไม่ยากไม่ได้
แต่ว่าคนออกคำสั่งก็ทำอะไรอื่นไม่ได้หรอกครับ
ในเมื่อรัฐบาลตัดสินใจแล้วว่าให้มี
งานฉลองสงกรานได้ปีนี้
สบคทำอะไรอื่นไม่ได้นอกจาก ออกคำสั่งโน่นนี่นั่น
แล้วก็มานั่งลุ้นกันว่าออกคำสั่งแล้วเนี่ย
พอสงการผ่านไปเนี่ย เราจะเจออะไร
โดยเฉพาะมันจะเกิดภาวะอะไรกับโรคระบาดโควิด
เราก็ต้องลุ้นกันว่า เออภาพในอดีต
ตอนที่โควิดระบาดหนักเมื่อปีก่อนโน้น
มันจะกลับมาเป็นฝันร้ายของประเทศอีกครั้งหนึ่งไหม
จริงอยู่ครับเชื้อโอมิครอนเนี่ย
มันติดแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ
ติดแล้วหายเองได้ ถึงมีอาการก็เป็นอาการที่
กินยารักษาไปตามอาการแล้วก็หายเอง
แต่ว่าถ้าตัวเลขคนติดกันเป็นแสนเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยที่อาการเป็นสีเหลือง
และอาการหนัก มันจะเพิ่มมากขึ้นไหม
แล้วมันจะเกิดสภาพเหมือนที่เคยเกิดมาแล้วไหม
โดยเฉพาะในกลุ่มหกศูนย์แปดคนอายุเกินหกสิบ
ยังไม่ได้รับวัคซีนและมีโรคประจำตัว
รวมถึงผู้หญิงตั้งคัน
เราไม่อยากเห็นเตียงโรงพยาบาลหลักเต็มแล้วก็ล้น
จนต้องโรงพยาบาลสนามต้องกลับเข้ามาทำงานใหม่
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายโรงพยาบาลสนามก็จะเกิดสภาพ
เตียงเต็มเตียงล้นตามมาด้วย
บุคลากรทางการแพทย์ทุกแผนกทุกแขนง
ที่รับภาระหนักอึ้งติดต่อกันมาสองสามปี
มันจะต้องกลับมาทำงานหนักกันอีกทีล่ะ
ไม่มีใครอยากเห็นภาพแห่งการฝันร้ายแบบนี้หรอกครับ
แต่ว่าเอาเถอะ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
เราย้อนไปถึงอดีต
จะไปห้ามไม่ให้จัดงานสงการไม่ได้แล้ว

ที่เหลือและที่จะทำได้จากนี้ไปคือ
เราจะทำอะไรได้บ้างที่จะ
ป้องกันไม่ให้ภาพของความฝันร้ายเกิดขึ้นอีก
มีข้อเสนอของคนคนหนึ่งน่าสนใจครับ
คือข้อเสนอของคุณนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์
คุณนัชชานี่เป็นโคศกพักเก้าไกล

แก้ปัญหา ตนขอคิดแทน
และขอให้เชื่อกันสักครั้ง

โดยมีข้อแนะนำสามข้อ
ให้รัฐบาลรีบไปปฏิบัติดังนี้

ถ้าหากรู้เร็วกักตัวเร็วการระบาดของเชื้อ
จะไม่ขยายวงกว้าง

ก็จะทำได้เหลือว่าวันกลับ

หลังกลับจากต่างจังหวัด

ให้ได้หยุดพักดูอาการ

เพิ่มสถานที่กักตัว
และเตรียมยารักษารองรับ
ผู้ป่วยมีอาการกลุ่มสีเหลืองให้พร้อม
มีศูนย์พักคอยทุกซอย

เพิ่มคู่สายรับแจ้งอาการให้ครอบคลุม
แจกยาทันทีเมื่อตรวจว่าเจอติดเชื้อ
ให้ไปรับยาได้ที่ร้านขายยา

เรื่องไปรับยาจากร้านขายยา
ที่เรียกว่าเจอจ่ายจบ

ร้านขายยาสี่ร้อยกว่าร้านที่ให้คนติดเชื้อ

กินเองได้เนี่ย ต้องทำให้คนติดเชื้อรู้และเห็นได้ชัด
โดยไม่ต้องเดินเข้าไปถามว่าร้านนี้เข้าโครงการกับสปช.
ไหมผมติดโควิดมารับยาจากร้านนี้โดยโดยไม่ต้องจ่ายเงิน
ไหมอันนี้อยากให้สปสชติดป้ายเลยครับโชว์ให้เห็นหน้า
ร้านเลยครับ ไม่ต้องให้เดินไปถามหา คือต้องคิดถึงการ
บริการให้ครบวงจร คือต้องคิดถึงหัวใจการบริการหัวใจ
ของการประชาสัมพันธ์ หัวใจของการคำนึงถึงประชาชน พูด
ก็พูดเถอะระบบราชการบ้านเราเนี่ยมันคิดอะไรดีดีขึ้น
มาได้เยอะ แต่จุดอ่อนคือขาดการประชาสัมพันธ์ครับ ทำประชา
สัมพันธ์หย่อนยาน คนในภาคราชการคิดแต่ว่าอ๋อออกข่าว
แล้วแถลงข่าวแล้วพอแล้วคนน่าจะรู้แล้วสื่อลงแล้วมัน
ไม่พอสิครับ อย่าลืมว่าโลกของการสื่อสารทุกวันนี้เนี่ย
มันมีสื่อมันมีช่องทางสื่อสารเยอะมากฉะนั้นการแถลง
ข่าวใดการออกข่าวใด มันก็เหมือนเราใส่เกลือ ลงไป
ในสระน้ำ ถ้าใส่ไม่มากพอ น้ำไม่มีเค็ม มันต้องเติม
เกลือให้มากพอที่จะทำให้น้ำเข็มได้ การประชาสัมพันธ์
ก็เหมือนกัน ต้องทำประชาสัมพันธ์ให้มากพอ คนถึงจะรู้
สปสชต้องเผยแพร่ข่าวให้มากกว่านี้ ถ้าจำเป็นจะต้อง
ใช้งบในการทำประชาสัมพันธ์ในการเผยแพร่ในการ
โฆษณาก็ต้องทำครับ เพราะว่า ถ้าคนติดเชื้อไปใช้บริการ
ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการกับสปสชกันมากเขา
ก็จะได้รับยาได้เร็วขึ้น แล้วก็ทันท่วงทีมากขึ้น จะ
ได้รับระงับการนำเชื้อไปเผยแพร่ ส่วนข้อเสนอของ
คุณนัชชาข้อสามที่ให้รัฐบาลเพิ่มสถานที่กักตัวและเตรียม
ยารักษารองรับผู้ป่วยที่มีอาการสีเหลืองให้พร้อม มีศูนย์
พักคอยทุกซอยทุกหมู่บ้าน อันนี้ถ้าทำได้ ก็จะช่วย
ประชาชนได้มาก หรืออีกข้อหนึ่งการเพิ่มวันหยุด ให้เพิ่ม
วันหยุดอีกสามวัน เพื่อไม่ให้ไปเจอกันในที่ทำงาน อันนี้
กระทรวงสาธารณสุขก็ดูเหมือนว่ามีแนวทางอยู่แล้ว ทีนี้อีกข้อ
หนึ่งสุดท้าย คือการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์หมายเลขพิเศษที่
จะรับแจ้งอาการจากคนติดเชื้อเนี่ย อันนี้ขอให้ได้ผลในทาง
ปฏิบัติ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไอ้การแจ้งการติดต่อใดกับหน่วยงาน
มันจะเป็นคอขวดมาตลอดครับ ช่วงที่เกิดโควิดระบาด เมื่อปีก่อนโน้นไอ้
ระบบรับแจ้งทางโทรศัพท์ จากคนติดเชื้อเนี่ย มันมีปัญหา
มาก การขอเพิ่มคู่สาย ก็ไม่ใช่ว่าง่ายได้คู่สายมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่จะมารองรับก็มีปัญหาสุดท้ายสิ่งที่เจอ
ก็คือว่า โทรไปหาสายสายด่วนเนี่ย ก็จะได้ฟังเสียง
จากเครื่องอัตโนมัติ ให้รอ รอนานนะครับกว่าจะได้พูดกับ
คนเนี่ย มันจึงเกิดสภาพเหมือนที่เคยเกิดมาแล้วจำได้
ไหมครับ เขาบอกว่าเขาโทรศัพท์ไปแล้วโทรศัพท์ไปอีก
ไม่มีรถมารับเพราะหาเตียงไม่ได้ สุดท้ายขึ้นมาก็
ต้องตายคาบ้าน ฉะนั้นวันนี้ก็เอาข้อเสนอของคุณนัท
ชา สองสามข้อที่ผมคิดว่า ผมเห็นด้วยและเป็นประโยชน์ ให้
รัฐบาลเอามาปฏิบัติในช่วงที่กลับมาจากสงการกันแล้ว
ครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ อ่านะครับก็ต้องเตรียมรับมือกันไว้นะเรื่อง